เนี่ยเอะอะก็ต่อยมวยอะไม่เข้าใจอะ คู่ซ้อมพี่ไปไหน ไม่อารมณ์แบบนี้นะฮะ

อ๋อ เดี๋ยว นะฮะก็แบบนี้นะครับ เพราะอารมณ์แบบนี้นะฮะวิ่ง
ทั้งคืน สีสันข่าวเช้าตู่ไทยรัฐมาแล้วครับ แหมพูดเรื่อง

ทีแล้วครับคุณพี่ มาครับมาครับพี่น้อง
ยามเช้าแบบนี้ออกกำลังกายกันสักหน่อย
แม่เด็กๆทั้งหลายทิศเป้เห็นแล้วอยากไปวิ่งด้วยจังเลย

ไปไปไป เอาปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นไม่พอ
ต้องยกขาต้องยกแข้งควบคุมทุกส่วนของร่างกาย
แม่งานนี้ขอบอกว่าหุ่นดีมากขอคอนเฟิร์ม
ใครสนใจอยากไปทำแบบนี้เชิญได้เลยครับ
ผักผลไม้ทุกวันนี้กว่าจะนำมาวางบนโต๊ะอาหารได้

ทุกวันนี้บนโต้หันจึงสวยงาม
ด้วยฝีมือการแกะสลัก
และลวดลายของช่างนั่นเองครับผม
ยืนรดน้ำต้นไม้แบบธรรมดาโลกไม่จำ
ต้องเต้นต้องออกแบบท่าทาง
จะทำให้ยามเช้าแบบนี้
เป็นเช้าที่มีความสุขจริง
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โหอารมณ์แบบนี้นะครับเช้าๆแบบสบายๆนะครับ
นี่แหละครับคือเรื่องราวของสีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐนะครับ
คุณผู้ชมครับหกโมงเช้าเต็มอิ่มกับเรื่องการเมืองนะครับ
วันนี้ทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ